ซักเสื้อผ้าให้กับพวกผู้หญิงหากินมั่ง

ก่อนเนี่ยเป็นเด็กเนี่ย แล้วแก่ตัวมันมันขี้เกียจตอนหลัง อ่า

ได้เหรอป่าผมก็เกิดบ้านเดียวกับป่านะผมศรีมหาโพธิ
ผมอยู่บางเดชะนะ ไผ่ชะเลือดโคกปีผมก็อยู่แถวนั้นนะ

ชะตานี้เกิดอย่างช่วงที่เกิดเนี่ยราศีตุลแต่เวลาเกิดละเอียดอะมังกร
แปลว่าเวลาดูดวงก็ต้องดูควบตุลกับมังกรตุลเนี่ยมีดาวสุกเป็นดาวประจำตัว
ป่าเลยเป็นคนชอบดนตรีชอบศิลปะเป็นคนขี้เล่นทำอะไรก็ตลกโปรกฮาสนุกสนาน
ทั้งที่ชีวิตจริงแล้วเราหลายอย่างหลายตอนเนี่ยเครียดไม่มีที่กินไม่มีที่นอน
อดอดอยากแต่เวลาอยู่ท่ามกลางคนสามารถทำให้คุณมีความสุขได้
เออทำไมอาจารย์รู้ใจผมได้

แล้วอะไรวะบางทีไอ้ ความสุขของเรานะความความสุขบางทีนะเราแทบจะไม่มีกินรู้ใจ
เราแทบลำบากเราเพิ่งร้องไห้มาเราสามารถปุ๊บทำให้คนมีความสุข
เฮฮาคึกคักมีชีวิตชีวา มันเป็นความสุขของเรา
มันเป็นเครื่องเซิร์ฟในจิตวิญญาณ
โอ้อาจารย์นี่ใช้ได้เลยนะผมไม่น่าเชื่อเลย

นี่เป๊ะเลยนะอาจารย์อย่างที่อาจารย์พูดในทุกคำเลยเนี่ย

ป๋าเป็นคนอย่างนี้จริงนะว่าใครมาบอกมันเหมือนมายุอะ มายุไป
มายุเหมือนกับมึงทำไมมายุ่งกับกูจังอะไรอย่างเงี้ย

ว่าคุณจะต้องใช้ชีวิตที่จะประสบความสำเร็จ
จะต้องไม่มีภาระจะต้องไม่มีห่วงจะต้องไม่มีคนอยู่รอบๆข้าง

พ่อแม่เนี่ยมีแม่ห้ามแต่ว่าพ่อไม่ห้าม
พอบอกเออเพื่ออนาคตของมันให้มันไปเถอะอะไร

แม่เนี่ยนอนมากอดขาร้องไห้ช่วงระหว่างตีห้าวันนี้ยังนึกได้เลย
ร้องไอ้เราก็นอนอยู่แม่มากอดขา

เราอยู่ตรงนั้นด้วยกันมานานไง เออเราก็อืม อืมอืม

สรุปแล้วโอเคพ่อให้มา

เข้าวงการตอนนั้นไปอยู่กับหน่วยฉายหนังกลางแปลงแปด

ถ้าไม่หนังกลางแปลงก็ไอ้เป็นแบบเด็กรถอะ

ขอเชิญนะครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง
คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยาย
เสียมาซอเฮียกูลุงปุ่นลุงแป้นประแชมประช้อนหนูนิดหนูหน่อย

กลับมาเกิดมาเฉิดมาชิงลุงถิงหน้าถังน้ำมั่งยายมั่งยายพุทธยายแมสประแค้นลุงคุยนะ ตุ๋ยยาย ตุ้มนะพุ่มยายพวงทุกวัน

สมัยก่อนเป็นแบบนี้แล้วก็ป้าก็ฉายหนังด้วยอะไรด้วย

การ์ตูนอะไรเงี้ยซึ่งเราดูทุกวันแล้วเราก็พากได้อะไรเงี้ย

ปีกว่านะฮะแล้วก็ยุบหน่วยชาหนังแล้วมาอยู่ในโรงงานอีกสามปี
ป่านี่ทำอยู่แถวปู่เจ้าเนี่ยสมิงพรายเนี่ยแทบโรงงานทั้งออกทั้งเชื่อมทั้งต่อรถ

ทำมาทุกอย่างป๋าได้วันละห้าบาท มาอยู่ในฉานังแปลงส่ง ส่งบ้านเดือนร้อยห้าสิบบาทเป๊ะเลย

เพราะตอนนั้นไม่ได้รู้เรื่องว่าใช้เงินยังไง ก็ได้กินข้าวกินอยู่กับผู้ใหญ่เขาอะไรเงี้ย มัน

ใช่ได้วันละ๕บาทอันนี้เรื่องจริงเลย
ตามดวงนี้เนี่ยเมื่อลัคนาอยู่ราศีมังกรดาวอาทิตย์พระพุธพระศุกร์เนี่ยอยู่ราศีตุลเนี่ย
ก็ฟังเพลงสุรพลนะฟังเพลงครูบาอาจารย์รุ่นเก่า
ชอบก็ทำเพลงแล้วก็มีชิดมีวงเวียน
ก็ไปสัมผัสกับเพลงดนตรีชอบมีความสุข
นี่ระหว่างที่ไปทำไอ้โรงงานต่างเนี่ย
เกิดเรารู้สึกว่านานไปเนี่ยมันไม่ใช่นี่หว่ามันไม่ใช่

ไม่ว่าอะไรทำไม่ถึงเดือนออกหมดผมไม่ชอบอะ
บางทีเท่าแก่มันด่ามันก็จะต่อยกับมันอีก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
รักความยุติธรรมที่สุด ใช่ จะด่าอะไรมี

เราก็ยอมรับว่าเราผิดเราไม่ได้มาแก้
ถ้าใครมาพูดมันเหมือนกับแบบหาไม่ลุกเล่นเราบอก
ไม่เอามึงอย่ามาพูดเลยไม่ใช่เหรอไม่ใช่
พูดกดพูดเหยียดพูดหยามรู้สึกแบบรับไม่ได้ ไม่ชอบรับไม่ได้ คือไม่
ไม่ไม่โต้เถียงแต่ว่าก็ไม่คุยกับดีกว่า ใช่ไหม อืมอืม
ขอให้คนละบ้านไปเลย
มันทำให้ความศรัทธาในตัวป่าลดลง
ทำให้สมองเราที่จะคิดอะไรไปข้างหน้ามันคิดไปไม่ได้
แล้วถ้าเราเอาเรื่องพวกนี้หรือมันมามายุกมาแห่
มันทำให้เราสมองให้เราต้องป่วนกับมัน
พระป๋าจะทิ้งหมดเลยยอมเอาน้ำยุ่งกับ

แล้วจากตรงนี้มันเหวี่ยงตามตามที่ ลุงมดดำถาม
มันมันเหวี่ยงจากที่เคยอยู่กับ โรงงานโรงการฉายหนัง

ก็นี่แหละมาแล้วมาเข้าอยู่วงตรีพรมแดนอะไรพวกเนี้ย
แล้วก็ไปอยู่ที่ไหนก็รู้สึกเจ้านายเขาชอบนะ

พี่เพิร์นนี่เขาอยู่คนประจินเหมือนกันนะ
ปราจีน ปราจีนบุรีก็ไปบ้านแกอยู่บ่อยๆเหมือนกันด้วยความช่วงนั้นเบื่อเหมือนกันก็อืม

ทำอะไรทำอะไรเป็นตลกหน้าม่านหรือว่า

แล้วเชื่อไหมไปสมัครนักร้อง ได้เนี่ยเดี๋ยวนะขอเกา ไม่ให้ เป็นสักที
ไม่ต้องไม่ต้อง เนี่ยแล้วก็ก่อนเป็นนักร้องนะไป ไม่ต้องนะ
กระทรวง โอ้โหใส่

แม่ค้าน่าดูแล้วตีสามสี่โมงเย็นอะเป็นนักร้องแล้วเว้ยอะไรเงี้ยแล้วเชื่อไหมไม่ค่อยได้ร้องเพลงเลยอะ
ไม่รู้ก็ให้ไปแบกโน้ตอย่างเดียวเลย
มันเหมือนกับอะไรว่าอยากจะเป็นนักร้องอะไรเงี้ย
เชื่อไหมป๋าเนี่ยทำงานก็มีวิทยุธานินสมัยก่อนนะเครื่องหนึ่ง
แล้วมันมันรับได้สถานีเดียวอะ แล้วสถานีนั้นมีดนตรีไอ้ลูกทุ่งพอดี ใช่
เขาจะเปิดวันนั้นมีประกวดนักร้องที่นั่นเชื่อไหมป๋าไปทุกที่
ไม่ว่าจะเป็นทูลทองใจสมยศอะไรก็ไปหมด
อยากเป็นนักร้อง เราไม่เคยได้เลยอะ
แล้วไปได้ตรงที่ ฟุกอะพี่ชายเขาเอาเบียร์ไปเลี้ยง
ไปเลี้ยงพี่พรชัยบุญเรืองก็ไม่รู้ว่าเป็นวงของพี่เพิ่มแดน

แดนโอ้โหดีใจมากก็ไม่คิด

หางเครื่องผู้ชาย หางเครื่องผู้ชาย อ๋อ

ไปนอนห้องห้องตลกได้แล้วอะไรอย่างนี้

พี่เด่นก็จังหวะนั้นก็เขาล้มวงปุ๊บ

ก็ไม่รู้จักกันตอนนั้นนะ ก็กิน

ก็ ไม่รู้แกก็ลากไปเล่นตลกเนี่ย

อยากเป็นนักร้อง เออจะเป็นนักร้อง

เขาจะมีสี่วันอะป่าได้ร้องทีหนึ่งอันนี้

พอจะถึงวันของป่าเนี่ยมันมีนักร้องใหม่

มันก็ต้องเอาเราออกมันก็ต้องเราเอาเราเอาเราออก ถูกต้องเทปตอนนี้เขามีนักร้องใหม่หัวหน้าเขาบอกว่าเอานักร้องใหม่ร้อง อย่าเพิ่งร้องวันนี้ก็คือหมายความ
รู้แล้วอีกสี่วันถึงได้ร้องอีกนะ ก็หมายความว่ารวมรวมสองครั้งก็แปด
วัน บางทีนะไปคุยกับพวกหมอนวดสมัยก่อนไง

ใช่ไหมสาบาน มันก็มีมั่งดีดหูดีดติ่งมั่งอะไรพวกนี้

เออโชว์หญิงไงเดี๋ยวเพราะว่าอยู่วงดนตรีเนี่ยพอ

มาแล้วก็ ติ้งติ้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้ว เอาลืมแล้วพูดอะไรวะเนี่ย เออเออ
พี่เพชรเนี่ยจะเป็นตลกที่ประจำอยู่วงพรมแดนอยู่แล้วแกเป็นตลกเอกอยู่ที่วงนั้น
ป๋ายังยกของอยู่เลย ตอนนั้นน่ะ อืมอืม แล้วมาเป็นเทพโพงามได้ยังไง พ่อตั้งให้ พ่อแม่ตั้งชื่อให้ เทพ โพงาม พ่อ อ๋อจริงเห รอ แล้วก็ ใช้ชื่อนี้เลยแล้วก็ใช้ชื่อนี้ในวงการเลยค่ะ มันยาวไปหน่อย อืม ก็เกิดเสีย มหาโพธิ์ไงสุเทพโพงามจริงๆอะ แต่ว่ามาอยู่วงการถ้าสุเทพมันมัน ก็มันจะ ยาวไป เทพโพงามมันจะง่าย
ปาก อะพูดสิ นั่นง่ายๆไง อืมอืม เทพโพงาม แน่ ป๋า เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นสุเทพมันเป็นเป็นสุเทพสีใส เออ ใช่เดี๋ยวออกนะอะไรวะ ป๋าแต่ป๋าเริ่มมามีหนี้สินก็ตอนอยู่วงดนตรีเนี่ยแหละ เริ่มเริ่มมีหนี้สินตอนที่ว่างที่เรามีงานแล้วเริ่มที่จะมีชื่อเสียงยุคของจุ๋มจิ๋มพี่เด่นมานั่นแหละ ชักเริ่มแล้วอืมอืม
ชักเริ่มคิดเริ่มอะไร ตอนนั้นก็ก็ ตอนนั้นได้แล้วคน คนที่คนแรกเมียป๋าสามคนนะ ตอนนั้นรูปหล่อมาก แต่งงานยัง มี เออ เอาอีกสักคนไหม เอาอีกสักคนไหม เห็นอย่างนี้เลือกนะใช่ไหม เลือกไหม เอ๊ะประเทศ สมัยนั้นพี่ดอนจมูกบานเข้ามายัง เข้ามาพร้อมกันไหมพี่ดอน พี่ดอนมาหลังๆนะดอน ดอนมาหลังๆหน่อย เขาเป็นอยู่กับพวกสี่สี่สลึงอะไรพวกนี้ป้า ป๋าก็เคย อืมอืม
ไปอยู่ร่วมกับเขาเหมือนกันมีพี่เหี่ยวมีไอ้ดอน หลายคนไอ้ดูอย่างเงี้ยแล้วไปอยู่ ไปอยู่มันมันจะทะเลาะกันป๋าก็ต้องรีบออกมา อืม อืม ฉันก็ถอย อืม แต่จุดเริ่มต้นอยากจะเป็นนักร้องใครพยายามจะเอามาเป็นตลกก็ไม่ไป ไม่ไป
แล้วมาเป็นตลกได้ไงป๋า แล้วทำไมถึงออกจากวงการตลกล่ะ ตลกนี่ไม่เคยในอยู่ในหัวใจเลยที่จะมาเล่นตลกเนี่ยไม่เอาเลยก็บอกไม่เอา สมัยก่อนนะเป็นเด็กๆอะชอบเป็นพระเอก อยู่โรงเรียนนะนะใครไปรังแกผู้หญิงเนี่ยไม่ได้เลยนะ จับผู้หญิงเปิด
กระโปรงปุ๊บ โอ้โห ไปช่วยเขาสิจะไปช่วยเขาดูได้ไงล่ะ ป๋าทำพิธีกรอยู่มาตั้งนานนาน อยู่ดีๆไม่มีงานเหลือเลย เลิกเลย อยู่ยังไงอะ เลิกเลย ใช่